เวลามาเจอใครที่ไหนมาสตูดิโอไทยรัฐเนี่ยเจอพิธีกรคนไหนชวนหมด

โดนกันไปทุกคนแล้วค่ะถ้ามาถึงไทยรัฐทีวีแล้ว
พี่นุ้ยเขาก็ชอบถ่ายจริงนะแล้วยิ่งฮิตช่วงนี้คลิปดนตรีเนี่ยนะฮะ
ไม่ถามไม่ได้จริงว่าอินอะไรเบอร์นี้มันชอบอะไรขนาดนั้นนะฮะ

นุ้ยก็มีความทุ่มเทในทุกวันเลยนะคะ

แต่ว่า เพื่อความบันเทิงของคุณผู้ชมล้วนเลยจริงค่ะ
เป็นแบบนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะนุ้ยเป็นแบบนี้เลยนุ้ยเป็นแบบนี้เลย
ยากสุดตอนนี้เนี่ยกำลังจะเป็น

อีกคนนึงที่ยังทำไม่ได้ก็คือพี่มดดำนั่นเอง
เธอบอกว่าเวลาอ่านคอมเมนต์คนบอกว่าดูแล้วหายเครียดแล้วมันสบายใจ เออ ค่ะพร้อมค่ะ เออ เออ ถ้าเกิดว่ามาสตูบันเทิงไทยรัฐของเรานี่ก็ต้องเตรียม ซ้อมเต้นกันเอาไว้ก่อนเลยนะ